ไม่รู้จะกินอะไรจะแนะนำขนมจีนน้ำยาปู
น้ำยาปูเนี่ยมันจะต้องมีแต่เนื้อปูถูกไหมแต่น้ำยาปูของคนใช้งานติ๊กต๊อกท่านเนี้ย
ปูมาทั้งตัวเลยนะคะจะเป็นยังไงติดตามกับช่วง ตลอด กินตลอดกิน
น้องใบตองครับ ขนมจีนน้ำยาปู อ่า อะไรคะ อันนี้สิ่งที่คิด
สิ่งที่เราคิดนะกับสิ่งที่เป็น อ้าวไม่ไม่ปูตรงไหน
เอาปากกามาวงเลย เอาปาก กามาวงเลยว่าตรงไหนที่ไม่ได้เรียกว่าปู
ตะโกนออกมาว่าปู โอ้ มันกินยากอะถ้าเป็นแบบเนี้ย
ก็ยากไงแต่ก็คุณอยากกินน้ำยาปูไม่ใช่เหรอ เอออย่างที่เขาบอกว่า
ไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวัง แต่ถ้ามาเป็น เป็นกระดองแบบนี้แล้ว ครับผม
ไม่ไหว เนอะ ทุบกินเลยเหอะ ใช่เสียดายอะมันมาแล้วเป็นคุณคุณกินไหมล่ะ
เอ้าก็ ต้องกินแต่ก็ เลอะมือนิดนึงแต่อยากกินอย่า งเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ย ก็ต้องกินใช่
ทำไมไม่ไปซื้อเองอะ นี่แหละผู้ใช้งาน ติ๊กต็อก ท่านเนี้ย ขอโทษ
ก็คือเพื่อนเขาเนี่ยชวนเธอไปกินขนมจีนน้ำยาปูที่บ้าน
ภาพที่คิดกับสิ่งที่เป็นมันแตกต่างเหลือเกินชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ก็อดขำไม่ได้เห็นไหม
ไม่ปูตรงไหนเอาปากกามาวง นี่แหละปูปูชัด ได้ไหม
จะมาแต่เนื้อก็กลัวว่าเพื่อนจะไม่เชื่อเป็นปูเจหรือเปล่า ปูปลอมหรือเปล่า
ก็เอาไปเป็นตัวไปเลยสิจ๊ะ ดีไม่ให้ลงไปกินทะเลเลย นั่นดิ
แต่ว่าจริงมันไม่ผิดนะมันอาจจะเป็นสูตรเด็ดของเขาก็ได้
คุณเคยเห็นขนมจีนน้ำยาปูนิ่มไหม เออ
เขามาเป็นตัวนะ ใช่ไหม เอออย่างนั้นอย่างนั้นก็โอเคอะ แต่
นิ่มที่เขาลอกคราบแล้วอะ ปูกระดองแข็งๆยังกินไม่ไหว
เรากลัวฝันแตก ก็ทุบก่อนแล้วค่อยกิน ก็เวลาทานปูอะ
คุณก็จะได้เนื้อคุณอยากกินส่วนไหนกันเชียงกล้ามเกิ้ม
คุณก็แกะแงะทานกันไปนะคะก็เป็นเรื่องราวสนุกน่ารัก
จากผู้ใช้งานติ๊กต๊อกยังไงขอบคุณด้วยนะคะ